คุณผู้ชมเรื่องกินต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
ไม่ได้หรอกเรื่องนี้ต้องคัดสรรหน่อย
คือกินไปกินมาบางทีนะเฮ้ยหายวับไปกับตาเลย

เอาดูดู กำลังกินอยู่เลย

หายไปจริงวับไปกับตา
หายไปไหนอุ้ยแล้วไหลลงมาด้วย

เปลี่ยนคนอื่นมาเปลี่ยนตัวอื่นมากินบ้าง

คงจะมีตัวอื่นที่ต่อคิวอยู่บนหลังคา

แล้วด้วยความที่ไอ้ตัวนี้คงจะกินนานไปหน่อย

เพื่อนเลยบอกว่าได้เวลาเปลี่ยนแล้วเฮ้ย
หมดคิวแล้ว หมดรอบ แล้วมัน
โอ้โหจังหวะได้จริงอะดูดิ

เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากน้อง

สารให้ดูแต่เป็นความน่ารักของลิง
แล้วเวลาคุณให้อาหารนะให้อาหารลิงอะไรพวกนี้

คือพยายามโปรยให้มันหลายตัวเข้าไว้

เพราะว่า มันโดนหมั่นไส้

ฉะนั้นเวลาให้ก็ต้องหวานเหมือนให้อาหารปลาอาหารนกอย่างนี้หรอ

ถ้าคุณไปมัวให้ตัวนี้ตัวเดียวนะไอ้ตัวนี้มีปัญหา